เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูวิธีการที่เราจะสร้างอาชีพสร้างรายได้กันหน่อยเดี๋ยวนี้
มันมีช่องทางการทำมาหากินเยอะแยะมากมายอยู่ที่ว่าเราสนใจแล้วเราก็ชื่นชอบอะไร
ถ้าเราจับทางถูกรับรองเลยว่ารุ่งแน่
โดยเฉพาะเดี๋ยวนี้เนี่ยนะคนหันมาใส่ใจดูแลรักษาสุขภาพกันเยอะขึ้น
เพราะฉะนั้นเรื่องอาหารการกินก็ต้องใส่ใจเป็นพิเศษ

การปลูกผักนี่แหละเป็นการหารายได้เสริมได้เป็นอย่างดีเลยโดยเฉพาะผักที่เขาเรียกว่าผักไฮโดรโปรนิก
ส่งขายได้โอ้โหเยอะแยะมากมายคุณเดี๋ยวไปดู รู้จักหรือยังว่าผักไฮโดรโปนิกเป็น แบบนี้

น้องใบตองยอมรับตามตรงว่าไม่รู้วิธีการปลูกจริงแต่เขาเห็นเนี่ยนะเคยเห็นแบบนี้ที่เขาปลูกเป็นลางแบบนี้
ปลูกเหมือนปลูกในน้ำอะ เขาเรียกแบบนั้นอะผักไฮโดรโปรนิกอะนะคะ เออ ครับ
ขึ้นเหนือไปที่ตำบลแม่กาอำเภอเมืองจังหวัดพยาวนะคะ
พามาเรียนรู้การปลูกผักไฮโดโปรนิกที่แปลงปลูกผักของคุณปฐมพงศ์สุขแสนโชธ
เกษตรกรที่หันหลังให้กับการทำงานประจำนี่เขาเคยทำงานประจำมาก่อน
แล้วก็ใช้ระบบไฮโดโปรนิกซึ่งจะบอกว่าตอนนี้เนี่ยผักของที่นี่นะคุณ
เป็นที่ต้องการของตลาดมากคุณดูเนี่ยโอ้โหเยอะมากจริง
คือผักเขาเนี่ยสดสะอาดปลอดภัยนะคะสร้างรายได้วันละ สองพัน บาท
คุณ รายได้ดีมากนะคะคุณปฐมพงศ์เจ้าของแปลงผักเล่าให้ฟัง
บอกว่าเขาทำการปลูกผักแบบไฮโดโปรนิกมาห้าปีแล้วคุณชนะ
ผักที่ปลูกเนี่ยจะใช้ระบบน้ำวนเพราะว่ามันจะทำให้ผักเนี่ยโตเร็วกว่าการปลูกแบบระบบอื่นนั่นเอง ครับ
แล้วคุณรู้ไหมว่าเขาเนี่ยส่งออกตามร้านขายต่างตามตลาดต่างเนี่ยนะ
ลูกค้าที่จะมาซื้อกันส่วนใหญ่ก็จะเป็นร้านอาหารที่ขายพวกสเต็กร้านขายสลัด
ตอนนี้เนี่ยนะมีร้านค้าที่ส่งผักออกไปขายให้ประมาณสิบล้านได้แล้วอะคุณ
ก็ถือว่าเป็นการสร้างรายได้ได้เป็นอย่างดีเลยนะคะผลผลิตเนี่ยวันหนึ่งประมาณยี่สิบกิโลกรัมอะเยอะมากอะค่ะ
เห็นแบบนี้แล้วนะคะต้องบอกว่าเป็นเกษตรกรเนี่ยมันเหมือนจะยากนะ
แต่ถ้าเราสนใจใส่ใจและเข้าใจมันจริงดิฉันเชื่อเลยว่าทุกคนสามารถทำได้
วกกับตอนนี้หลายคนก็เริ่มมารักสุขภาพกันมากขึ้น
นี่ก็เลยกลายเป็นได้ทั้งอาชีพเสริมหรืออาชีพหลัก
ที่น่าสนใจมากในยุคนี้นะคะ
หลังจากจบรายการนี้ต้องขอตัวนะครับคุณผู้ชม

ชอบผักชอบผักชอบผัก

ถ้าผักเขียวถ้าไม่ชอบกิน

โอ๊ยเป็นผักสีทอง